คนที่กระทำผิดมักระแวงเป็นธรรมดาแต่บางคนระแวงเกินไปนะคะ
เพราะว่าที่เขตสายไหมผู้ชายคนหนึ่งขับรถมากับเพื่อนค่ะ
เห็นตำรวจมาขนาดข้างตกใจขับรถหนี
ตำรวจอ้าวพิรุษหนักเลยหนีทำไมหนีตามไปตามสิคะ
พอตำรวจไปควบคุมตัวถามว่าหนีทำไมอะ
กลัวตำรวจจับ กลัวไงระแวงร้อนตัว
ตำรวจนะคะสุดท้ายไปจับกลุ่มตัวคนขับรถเก๋ง

ชื่อวนายวิสรุธบุญยถิ่นนะคะ
ขับรถมาพร้อมกับเพื่อนชื่อว่านายพานุพงศ์โพวัน
ขับรถคันนี้แล้วก็หนีตำรวจและแถมไปพุ่งชนรถชาวบ้าน
ซึ่งจอดอยู่ข้างทางสองคันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสายไหมกรุงเทพค่ะ
จากการตรวจค้นรถเก๋งสีขาวคันที่เขาขับมาเนี่ย
ตำรวจก็ไม่ได้พบสิ่งผิดกฎหมายนะแต่ว่าหลังจากนั้นก็ต้องควบคุมตัวแหละ
เพราะว่าไปชนรถอีกสองคันไงควบคุมตัวคนขับไปตรวจหาสารเสพติด
ก็ไม่เจอปัสสาวะก็ไม่เป็นสีม่วงก็เลยสอบสวนวิสรุธ
วิสรุธหนีทำไมเนี่ยเขาก็ให้การก่อนบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังนะ
ยังไม่ได้ดื่มด้วยนะกำลังจะไปดื่มสุรากับเพื่อน
ระหว่างทางอยู่บนถนนสายไหมเห็นตำรวจขับรถกระบะมาประกบด้านข้าง
แล้วก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบสี่นายบอกให้หยุดรถ
เขาก็เริ่มระแวงแล้วเอ๊ยาเคที่เสพมาสามวันจะถูกตรวจเจอไหม
พอเขาคิดได้แบบนั้นเร่งเครื่องหลบหนีตำรวจไปเลย
แล้วก็ไปชนรถอีกสองคันจอดอยู่ข้างทางแบบนี้เนี่ยนะคะ
สุดท้ายตำรวจก็จับได้อยู่ดีนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาในวิสรุธคนขับก็คือ
ขับรถโดยประมาทแล้วก็นำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าเรื่องของยาเสพติดเนี่ยดำเนินคดีไม่ได้นะคะ
เพราะว่าไม่พบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงค่ะ